เราไปต่อที่สงขรากันหน่อยนะฮะน้องผู้หญิงคนหนึ่งนักเรียนชั้นมห้า
ซื้อของแน่นอนเขาก็มีโทรศัพท์มือถืออยู่ประจำตัวเขาเป็นไอโฟนนะฮะ
คนร้ายไปก่อเหตุชิงทรัพย์เอามือถือน้องไปคุณผู้ชมทิ้งรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลย
แล้วก็ตะคุบตัวเอาไปได้อันนี้ก็เป็นรถของกลางเนี่ยรถจักรยานเนี่ยเป็นของคนร้ายเนี่ย
นะฮะตำรวจสภหาดใหญ่สงขรารับแจ้งว่ามีการชิงทรัพย์กันขึ้นนะฮะ
ก็เป็นของนักเรียนครับนะฮะเป็นของนักเรียนแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ
หน้าตลาดนัดยันยงถนนพลพิชัยเขตเทศบาลหัดใหญ่ ที่สงขลานะครับ
โดยผู้เสียหายเป็นนักเรียนชั้นม ห้าครับโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในย่านจุดเกิดเหตุแหละครับ
คนร้ายเนี่ยไปชิงโทรศัพท์ไอโฟนเจ็ดเข้าไปตอนแรกคนร้ายเหมือนปั่นจักรยานมา
แล้วก็ทิ้งรถจักรยานนะฮะเอาไว้ตรงนั้นแล้วก็วิ่งหลบหนีไปตามถนนราชอุทิศซอยเก้า
ไล่ตามตะครุบตัวเอาไว้ได้แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกัน
ตำรวจสายตรวจมาพอดีเลยของสภหาดใหญ่นะฮะก็เลยเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็จับกลุ่มเอาไว้ได้พร้อมกับอาวุธที่เขาเอามา
เอาไว้ที่เอวก็คือเป็นปืนแต่เป็นปืนปลอมนะฮะ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือของน้องผู้หญิงที่ถูกคนร้ายชิงไป
ทราบชื่อคนร้ายคือนายนัทพงศ์บุรุษราชอายุ ยี่สิบหก ปีนี่ก้มหน้าก้มตายอมรับผิดแต่โดยดีแล้วฮะ
ถามว่าทำอะไรอยู่ทำไมถึงมาก่อเหตุในนี้
จริงแล้วก็ทำงานรับจ้างตั้งเต็นท์ในตลาดนัดยันยงนี่แหละ ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
สาเหตุที่ชิงทรัพย์เพราะว่าต้องการเงินไปซื้อผ้าอ้อมแล้วนมให้ลูกกิน
มีลูกน้อยลูกเล็กแต่ไม่มีเงินคุณผู้ชมนะฮะ
ขณะที่จากการสอบถามนักเรียนหญิงผู้เสียหายก็บอกว่า
สังเกตเห็นแล้วว่าผู้ชายคนนี้มายืนข้างท่าทางแปลก
ก็เลยบอกเพื่อนไปยืนรอที่รถก่อนมันมีของอยู่
ตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าลืมโทรศัพท์เอาไว้ตรงหน้ารถนะฮะ
ในช่องเก็บของที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์
ผู้ชายคนนี้ถามเพื่อนว่ามีเงินไหม

ขอสักห้าบาทหน่อยไปซื้อข้าวกิน

เป็นขอเงินแล้วก็ชิงมือถือไปที่น้องเขาลืมเอาไว้บริเวณช่องเก็บของหน้ารถ
แล้วก็วิ่งไปเอารถจักรยานที่เขาจอดอยู่
แต่เหมือนกับว่ามันคงไปไม่รอดก็เลยทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้แล้วก็วิ่งหลบหนีไป
น้องที่เสียหายก็เลยต้องตะโกนขอความช่วยเหลือคนแถวนั้น
อันนี้รถจักรยานของเขาสีชมพูนี่แหละครับนะฮะ
รู้เหตุการณ์จากน้องคนนี้ก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามล่าผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนั้นชักปืนออกมาข่มขู่ด้วยคนแถวนั้นตกใจมากกลัวจะมีการยิงแล้วมีคนเสียชีวิตนะวิ่งหนีกันไป
ตกใจเพราะว่าคนร้ายชักปืนออกมาขู่อะฮะแต่เขาก็ไม่ไม่ไม่กลัวนะฮะก็ก็ขับรถไล่ตามตะครุบตัวไปได้ตำรวจมาพอดีมาช่วยอีกหนึ่งคนนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะผู้ต้องหาคนร้ายเนี่ยนะได้โดนแจ้งความดำเนินคดีนะครับสามข้อหาด้วยกันก็คือ
ลักทรัพย์ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นและพกพาสิ่งเทียมอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ในส่วนของข้ออ้างที่บอกว่าจะเอาไปซื้อนมซื้อผ้าอ้อมให้ลูกก็ยังไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่า
เพราะว่าต้องไปตรวจสอบที่บ้านด้วยว่ามีจริงหรือเปล่า